มากันที่วงการภาพยนตร์ไทยกันบ้างนะคะ หอแต๋วแตกภาคล่าสุด
แหกต่อไม่รอแล้วนะ คือผลงานของพี่พจน์อานนท์ ไม่รอจริงๆนะคุณ
หอแต๋วแตกนี่ก็ทำมาหลายภาคแล้วมาถึงภาคนี้เข้าฉายวันเดียว
วันเดียวนี่ถือว่า เยอะนะ คุณเออ ค่ะ ไม่รอ เนี่ย แหก ต่อไม่รอแล้วนะทำรายได้วันแรกไปแล้วสามสิบล้านนะคะ
และก็มีแววแววมาเขาบอกว่าจะทะลุหนึ่งร้อยล้านด้วยนะ ว้าย
ทะลุส่งท้ายปีกันไปเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งเรามาดูกัน
เขาบอกว่ามีผู้ไม่หวังดีเนี่ย สองถึงสาม รายเข้าไปอัดคลิปในโรงหนังออกมา
ซึ่งนี่แหละค่ะผู้กำกับคนเก่งอย่างพี่พศอานนท์เนี่ย
ก็เข้าไปแจ้งความเอาผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
งานนี้นะคะพี่พศฝากเตือนเลยนะบอกว่าถ้าอยากดูหนังนะให้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์
แถมทิ้งท้ายด้วยว่าหอแต๋วแตกภาคนี้ไม่ทำดีวีดีนะคะ
ไม่ต้องรอนะจ๊ะเพราะว่าไม่ทำดีวีดีออกมาไม่มีให้ดูหลังจากนี้แน่นอน
แปลว่าถ้าเกิดใครอยากรอหอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ แล้วไปดู เถอะ ใช ไม่ต้องรอ ไปดูเลยใน โรงภาพย่ นตร์นะคะช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วยนะจ๊ะ

เมื่อวานนี้ก็เป็นรอบสื่อมวลชนวันนี้เนี่ยถือว่า สามสิบ ล้าน
เดี๋ยวมา ดู ว่าจะ ทะลุหนึ่งร้อยล้านกันเมื่อไหร่ยังไงบ้าง บาทนี่ ประสบความสำเร็จ มาก
ได้ค่ะเดี๋ยวรอดูกันอีกที นึงนะคะ ค่ะ